ถ้าเป็นชาวไทยพุทธเราก็ไปชาปนกิจที่วัด

ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าก็ต้องรีบเผาเหมือนกัน

ตามขั้นตอนของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับ
แต่ความจริงเจ้าหน้าที่ก็จะใส่ บรรจุร่างในถุงซิลอะไรมาอย่างดีอยู่แล้ว สามชั้นนะคะล็อกไว้

ที่นี่คือวัดสว่างอารมณ์ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
เป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปี มาชาปนกิจที่นี่
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ากิโลกรัม
ก็คือร่างใหญ่อะฮะ ค่ะ ระหว่างที่เผาอยู่เนี่ย ถึงขั้นทำให้น้ำมัน จากศพเนี่ย
ไหลออกมานอกเตาเผา โอ้ ทีนี้มันก็ลุกลามไปยังจุดอื่น
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการอะไรยังไงได้
ตอนที่ไฟแบบโหมลุกไหม้อะไรขึ้นมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เตาเผาทั้งเมนเนี่ยเนื่องจากเป็นศพที่ติดเชื้อโควิด
และยังไหม้ไม่หมด ไอ้ครั้นจะแบบหยุดก่อนพักก่อนหรือว่า จะนำ อืม
ศพไปชาปนกิจวัดอื่นมันก็ไม่ได้อีก ก็เลยต้องปล่อยให้ไฟเนี่ย ค่ะ
เผาไหม้ศพจนเสร็จสิ้นเรียบร้อย ใช้เวลาอยู่ สามสี่ ชั่วโมง
แต่สุดท้ายแน่นอนว่า ตัวเผาตัวเตาเผาตัวเมนเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย
นี่นะฮะ เดี๋ยวฟังสับปะเหลอที่วัดหน่อยนะครับ
น้ำมันของศพมันไหลย้อน ย้อนมาข้างหน้า ย้อนมาข้างหน้ามันก็ลามไหม้แผงควบคุมหมดเลย แผงอะไรแผงไฟ แผงไฟที่ควบคุม มันแค่น้ำมันมันไหลออกมา
พอไหลออกมาปุ๊บทีนี้มันลามลามปุ๊บมันไปไหม้สายไฟไหม้อะไร
กระเบื้องที่ติดอยู่มันก็แตกก็แปะก็แปะ
จะไหม้หมดไหมศพวันนี้ที่เผานี่
ดูแต่มันมันยังไหม้แต่น้ำมันศพเฉยมันระบบมันไปหมดแล้ว
มันคงจะไม่หมดแล้วกลัวจะมันไม่หมดอะ

คงจะหาฐานเข้าไปใส่
ท่านเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์นะครับพระครู ปริยัติ ธรรมประหัตนะครับ
ท่านบอกว่าคือเมนนี้สร้างมาสิบปีแล้วเมนของวัด
งบในการก่อสร้างก็ล้านกว่าบาทนะฮะ

นี่เป็นศพแรกของการชะปนกิจผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด
คือวัดในตัวเมืองหรือวัดอื่นเนี่ย
ก็เผากันแบบแต่ละวันก็เยอะอยู่เหมือนกันก็ไม่ว่าง
วันนี้ก็เลยถูกส่งมาเผาที่วัดนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็คงจะต้องปิดซ่อมเมนชั่วคราวกันก่อน
เกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ